ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
กับเหตุการณ์สุดประทับใจในวงการฟุตบอลของโค้ชซิโก้
ประทับใจในศรัทธาของแฟนบอล
พร้อมพูดคุยกับอดีตนักเตะทีมชาติไทยโค้ดหนุ่ย

แมชที่เหลือของฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก
อีรักเนี่ยผลการแข่งขันอาจจะเป็นใจให้เราเก็บสามแต้มได้ เสาร์นี้ สิบเอ็ด โมงทางไทยรัฐทีวีช่อง